พาไปดูบรรยากาศการลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งนะคะ
จุดนี้เป็นจุดที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ก็พบว่าประชาชนมารอใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้า

จากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากโรงเรียนสวัสดีวิทยาเชิญเลยค่ะ
ครับหน่วยเลือกตั้งโรงเรียนสวัสดีวิทยานะครับซึ่งเป็นหน่วยที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์จะมาลงทะเบียนจะมาลงใช้สิทธิ์นะครับ
ขณะนี้นายอภิษฎนั้นมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยครับ
ครับผมขนาดนี้นะครับนายอภิษฎเวชาชีวะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นั้นกำลังที่จะรับบัตรเลือกตั้งนะครับ
ที่จะเข้าไปในคูหานะครับ ซึ่งกำลังตรวจสอบตรวจเช็ครายชื่ออยู่นะครับ
ครับสำหรับในเขตนี้นะครับนอกจากนายอภิษฎแล้วนะครับ
ก็ยังมีนายแพทย์ ก็ยังมีนะครับบิดาของนายอภิษฎนะครับ
และก็ตระกูลเวชชาชีวะนะครับที่เดินทางมาใช้สิทธิ์ก่อนหน้านี้
เมื่อเมื่อช่วงแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับรวมถึงนางสาวงามพันธ์เวชชาชีวะพี่สาวนะครับ
ที่ก็จะมาใช้สิทธิ์ในจุดนี้ด้วยนะครับ
ครับขณะนี้เองนายอภิษฎนั้นกำลังรอรับบัตรเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งก็จะเข้าคูหา ครับขณะนี้ได้ไปที่คูหาแล้วนะครับ
สำหรับนายอภิษฎนั้นนะครับมีเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ในหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งแขวงคลองตันเหนือนะครับ
เขตวัฒนามีลำดับอยู่ที่ลำดับที่สี่สิบห้านะครับซึ่งได้มีการเช็คลำดับเรียบร้อยแล้ว
แล้วกำลังที่จะลงคะแนนอยู่นะครับ
ขณะนี้เดินออกมาเพื่อที่จะหย่อนบัตรลงที่หีบเลือกตั้งแล้วนะครับ
ครับสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับต่างก็เฝ้ารอติดตามการทำข่าวในครั้งนี้นะครับ
ขณะนี้เองนายอภิษฎนั้นออกมาจากหน่วยเลือกตั้งแล้วนะครับ
คาดว่าน่าจะมีการสัมภาษณ์ สดๆของนายอภิสิทธิ์นะครับซึ่งขณะนี้เอง สื่อมวลชนกำลัง
รอสัมภาษณ์นายอภิสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะ บรรยากาศสดๆนะครับ
จากนายอภิษฎนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดิน พาดของสื่อมวลชนนะครับ
ที่จะยื่นมา ครับ
มีบรรยากาศที่เกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ประชาชนนั้นเดินทางมาใช้สิทธิ์ในหน่วยนี้กันจำนวนมากนะครับและก็มีความกังวลเล็กน้อยกับ
เกี่ยวกับเรื่องปากกาที่ใช้ในการกากบาทด้วยนะครับว่าหลังจากมีข่าวลือนะครับว่า
อาจจะเป็นปากกาที่กาไม่ติดซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นอธิบายแล้วนะครับว่า
ปากกานั้นติดทุกด้ามนะครับแล้วใช้ได้จริงและก็อย่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องบัตรเสียนะครับ
เพราะว่าปากกานั้นใช้ได้ทุกด้ามจริงๆนะครับตอนนี้สื่อมวลชนกำลังที่จะสัมภาษณ์นายอภิสิทธิ์แล้วครับ

เดี๋ยวกล้องกล้องไม่เรียบร้อยไม่เริ่มนะ ตีกว้างก่อนตีกว้างก่อน บางหลาย บางหลายกล้องเลย นู่น ตีกว้างถอยถอยกว้างอีกค่ะ เดี๋ยวก่อนแถวหน้าเนี่ยถอยไปอีกแถวหน้าถอยไปอีกค่ะเดี๋ยวให้ได้ทุกคน เล็กโอเคเปล่า โอเคครับ โอเคครับเขาก็ไม่ให้พูดอะไรมาก
แล้ว ครับก็อยากให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์กันมากๆนะครับ
เที่ยวนี้ก็สามารถไปลงคะแนนได้ถึงห้าโมงเย็นนะครับไปใช้สิทธิ์ของท่านกันครับ

ผมผ่านการเลือกตั้งอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วครับ
แต่ก็อยากจะเห็นการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ

ผมคงเข้าไปที่พักครับในช่วงเย็นนะครับ
อาจารย์คาดว่าจะสามารถจะอะไรของประชาชนได้ประมาณ ก็ถ้า

ผมอยู่ที่พักครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันดีกว่า
ขอบคุณค่ะ

ครับผมนั่นก็คือการพาดสดของนายอภิษฎนะครับ
ซึ่ง ว่าหลังจากลงคะแนนแล้วนะครับ
ก็จะ หลังจากลงคะแนนแล้วนะครับ
ก็จะไปเข้าพักในช่วงเวลาสิบหกนาฬิกานะครับ
ซึ่งเป็นช่วงเย็นที่จะมีการลุ้นผลคะแนนนะครับ
ครับผมและหลังจากที่นายอภิษฎนั้นลงคะแนนเลือกตั้งเสร็จแล้วในเขตนี้

จากนั้นเนี่ยนายอภิษฎก็จะมีการไปทำธุระส่วนตัวกับครอบครัวนะครับ
ก่อนที่จะเข้าพักประชาธิปัตย์ในช่วงเย็นนะครับ

แล้วก็มีการ เชิญชวนลนลงด้วยนะครับ
ให้ประชาชนนั้นออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวและบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนสวัสดีวิทยาซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดครับ